เรื่องนี้ต้องบอกว่าซีฟู้ดเป็นเหตุสังเกตได้จริงจ้า

คือเขากินซีฟู้ดอยู่ดีปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ

ถูกต้องเศษเปลือกหอยนี่แหละติดคอ
คอก็เลยมีบาดแผลถึงขั้นที่ว่ากลืนน้ำลายไม่ได้เลยจริงค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มเป๊กเขาโพสต์เอาไว้ในโซเชียล
ฟังไม่ผิดค่ะหอยบาดคอจริง
เป๊กเปรมนัดเขาเล่าให้ฟังว่าไปทานหอยเชลที่งานอีเวนต์ที่ตัวเองเป็นพิธีกรมา
แล้วก็รู้สึกเจ็บคอเจ็บมาก
ศรีภรรยาเห็นแล้วเฮ้ยมันไม่ปกติก็เลยพาไปหาหมอแบบด่วนเลยค่ะ
แล้วก็โพสต์คลิปเอ็กซาเรย์ภาพที่คอปรากฏว่ามันมีรอยแผลด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้านะคะวีดีโอคอลไปสอบถามเป๊กเปรมมณัฐ
เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่ไปหาหมอเองก็ตกใจคือ
ไม่คิดว่าแค่เศษเปลือกหอยมันจะบาดคอเราได้มันไม่น่าจะแข็งแรงอะไรขนาดนั้น
ก็เลยต้องรีบตรวจทันทีนะคะเพราะว่าต้องไปดำน้ำอยู่ที่โน่น
ก็กลัวว่าถ้าดำน้ำอาจจะหายใจไม่ทัน
หวั่นว่าอาการมันจะหนักกว่านี้
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เป็นห่วง
หลังจากกลับจากสตูนอีกสามสี่วัน
ก็เดี๋ยวว่าจะรีบไปเช็คอย่างแน่นอนนะคะ
มันต้องข้ามเกาะมันเลยกลัวไงว่าสุดท้ายแล้วถ้ามัน panic เกิดไอ้ไอ้ไอ้ไม่มีโรงพยาบาลแล้วคอติดเชื้อขึ้นมาอักเสบขึ้นมาแล้วแล้วหายใจไม่ออกขึ้นมากลืนน้ำลายไม่ได้แล้ว
เกิดมันเผลอแบบ ป่วยหรือตายขึ้นมา

ก็เลยต้องไปเข้าโรงพยาบาลก่อนนิวเป็นคนถ่ายรูปเลย
แล้วเราต้องออกตอนประมาณหกโมงแล้วเสร็จ

กลืนน้ำลายยากอยู่นะ คือพูดไปก็ยังแบบว่าอย่างนี้อยู่เลยอะ
ตอนแรกฟังหัวเรื่องดูขำแต่ไปมา
มันซีเรียสมันซีเรียสนะมันเป็นเรื่องของสุขภาพมันอันตราย
บอกว่าถ้าเศษหอยเล็กมันติดเข้าไปในหลอดลมเนี่ย

ใช่นะคะต้องระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ